มาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะตอนนี้ชาว
เขางงเป็นไก่ตาแตกเลยแล้วตั้ง คำถามแบบนี้ก็ได้เหรอนะคะคุณผู้ชมจำเก่งลายพราง กับเมีย แสนสาวสวย ได้ไหมคะ เก่งลายพรางเนี่ย โด่งดังในโลกออนไลน์อยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็มีภรรยาเป็นชื่อว่าเนย สาวสวยเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นไม่นานเก่งลายพรางเนี่ยไปโดนคดีเรื่องของยาทำไม อ่าจำ ได้ อ่า รอย สักเต็มตัวเลย อืม ครับค่ะ อืม เสพติด ศาลสั่งจำคุกสามปีกับสี่เดือนตอนนี้เก่งยังอยู่ในคุกค่ะแต่ภาพมันปรากฏออกมาเพราะว่า อืม
ภรรยาสาวสวยของเก่ง โพสต์เฟซบุ๊กเก่งเนี่ยยืนยิ้มแฉ่งเลยนะคะ
ชูมือแล้วในมืออีกข้างหนึ่งถืออาหารแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ดูมีความสุข แล้วอาหารในมือเนี่ย
คุณเนยภรรยาของเก่งเป็นคนสั่งทางไลน์แล้วส่งไปให้
นี้เป็นรูปถูกต้องทางเรือนจำนะคะเขา มีการโพสต์เฟซบุ๊คภาพนี้
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าเดี๋ยวนี้ทางเรือนจำมีบริการใหม่
สั่งซื้อของทางไลน์และอาหารสดทุกวันอย่างนี้จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงว่า
พี่เก่งจะกินอะไรตอนเช้าหรือยังสั่งเข้าไปให้เขากินเลย
แต่ที่เห็นพี่เก่งผอมลงไม่ใช่เพราะเนยไม่ซื้อของให้นะคะ
เขาอยากหุ่นดีก็เลยออกกำลังกาย ก็เลยกลายเป็นการตั้งคำถามเนี่ย
คุณดูสิ นี่ไงนชปัญญานักโทษชาย
เขาชื่อจริงชื่อว่าปัญญายิ้มอำภัยเก่งลายพลางเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราก็เลยสอบถามเรื่องนี้ไปที่ผู้อำนวยการทันทสถานบำบัดพิเศษกลาง
ชื่อว่าคุณวุฒิชัยเจนวิริยกุลก็ยอมรับบอกว่า
มีบริการพิเศษให้กับญาติผู้ต้องขังที่สามารถสั่งอาหารผ่านไลน์ได้จริง
เป็นการอุดหนุนฝ่ายฝึกอาชีพด้านอาหารที่นักโทษผลิตขึ้นมาเองเท่านั้น
ไม่ได้สั่งข้างนอก เป็นครัวในเรือนจำ เป็นครัวในเรือนจำ
นักโทษเขาทำกันเองทำเป็นอาชีพของเขาเนี่ยนะคะ
แล้วก็ให้นักโทษให้ญาตินักโทษสั่งเข้ามาทางไลน์ได้
พอญาติสั่งอาหารมาทางไลน์ทางทันทสถานก็จะออกใบเสร็จให้
แล้วก็ถ่ายรูปผู้ต้องขังรับอาหารเป็นการยืนยันว่าได้รับแล้วนะ
ไม่ใช่เป็นการสั่งไก่ทอดหรือพิซซ่าจากร้านภายนอก
สั่งได้เฉพาะผู้ต้องขังที่อยู่ในทันทะสถานบำบัดพิเศษกลางเท่านั้น
แล้วอาหารที่สั่งเนี่ยเขาก็ทำกันเองนักโทษเขาก็ทำกันเอง
การฝึกอาชีพภายในตัวก่อนที่จะออกมาหลังจากที่พ้นโทษแล้ว